คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
มีคนคนหนึ่งเขาโพสต์เฟซบุ๊คตั้งคำถาม
ถามแบบนี้อยากถามว่าถ้าเป็นลูกหลานคุณ
คุณจะทำอย่างไรหยุดแค่นี้หรือไปต่อ
อย่าพึ่งค่ะอย่าเพิ่งตอบฟังเรื่องราวก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น
คนที่เป็นคนเอาเรื่องราวมาโพสต์คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ
น้องอายุสองขวบโดนน้ำร้อนลวกน้ำร้อนที่ว่าเป็นน้ำซุปของร้านหมูกระทะ
แล้วปรากฏว่าทางร้านหมูกระทะเนี่ยคือ ทางคนเจ็บเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ปรากฏว่า เขาจ่ายห้าพันแล้วเขาบอกว่าให้เรื่องจบ
ถ้าอยากได้มากกว่านี้ให้ไปแจ้งความถ้าเกิดว่าไปแจ้งตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้สักบาท
แล้วทิ้งท้ายหมายถึงว่าเจ้าของร้านหมูกระทะทิ้งท้ายไว้ให้คุณน้าของหนูน้อยวัยสองขวบ
คิดบอกว่าคิดเอาละกันผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะต้องออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่า

ลักษณะคือเหมือนจะบอกไกลว่าเฮ้ยผมใหญ่นะ
อันนี้ทางทางน้าของน้องวัยสองขวบบอกนะคะแต่ว่าทางร้านเจ้าของเจ้าของร้านหมูกระทะเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ

ว่าจะตอบคำถามที่ดิฉันถามไปยังไงนะคะ
ทีนี้เนี่ยมาดูในโพสต์ก่อนโพสต์ต้นเรื่องค่ะ
คนที่เอามาโพสต์เนี่ยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่า
หนุ่ยสตานวันดาวโกมาซุมระนองคลับ

โพสต์ยาวเหยียดแบบนี้แต่เอาใจความสำคัญค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับหลานวัยสองขวบครึ่ง
ที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
สาเหตุคือ เด็กทางร้านหมูกระทะนำกระทะมาวางบนเตา
แต่กระทะมันตั้งไม่เรียบเคยเจอไหมเคยเจอเหตุการณ์กระทะตั้งไม่เรียบ ใช่มันโยกได้ มันโยกได้
ทำให้กระทะเอียงพอเอียงเสร็จปุ๊บน้ำซุปที่มันร้อนๆเนี่ยมันหกมาลวก ฝั่งเด็กตามภาพเลยค่ะเห็นไหมคะรอยถลอกปลอกเปิกค่ะทางเราหมายถึงทางผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งทางร้านให้ออกมารับผิด
ทางร้านเสนอให้เงินเพียงห้าพันบาทกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่เพียงเท่านี้ แล้วเขาพูดต่อหมายถึงว่าทางเจ้าของร้าน
แต่ถ้าไม่จบก็ให้ไปแจ้งความทางคุณอาจจะไม่ได้สักบาท เจ้าของโพสต์แฮชแท็กนี่คือคำพูดของเจ้าของร้าน เอาล่ะคุณผู้ชม ทางผู้โพสต์ก็เลยตั้งคำถาม
ที่ที่ฉันถามไปตอนแรกอยากถามคุณผู้ชมว่าถ้าเป็นลูกหลานคุณจะทำอย่างไร
แค่นี้หรือไปต่อหลานเจ็บขนาดนี้คุ้มหรือไม่กับเงินห้าพันบาท
ค่าห้องคืนละพันกว่าบาทต้องอยู่ห้องพิเศษเพราะป้องกันการติดเชื้อ
ผู้โพสต์ทิ้งท้ายไว้บอกว่าคำพูดการเจรจากัน ทำให้ผมคิดเล่นๆด้วยว่า
มันคืออะไรเพราะคำพูดทิ้งท้ายของเจ้าของร้านคือผมไม่ค่อยว่าง
เพราะต้องออกรอบตีกอล์ฟกับผู้ว่าเป็นประจำเจอต่อเลยเราผู้โพสต์บอก
ก็ไปอ้างถึงคนใหญ่คนโตเนอะ ประมาณว่าสนิทกับผู้ว่าออกรอบตีกอล์ฟด้วยกันนะ
ห้าพันเนี่ยจบเอาไหมถ้าไม่เอาก็ไปแจ้งตำรวจถ้าเกิดว่าไปแจ้งตำรวจ
คุณอาจจะไม่ได้แม้แต่แดงเดียวเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะอันนี้ฝ่ายญาติของคนเจ็บของน้องบอกนะคะ
ดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะไม่ต้องมาฟ้องร้องให้เป็นคดีความกันอีกนะ
โดนไปแล้วหนึ่งคดีทีนี้ผู้โพสต์ยังอัปเดตอาการของหนูน้อยบอกว่า
กลางคืนเจ็บแผลไม่ค่อยได้นอนเช้าเช้ายังหลับอยู่หลับได้แต่เวลาทำแผลเนี่ย
เห็นไหมคะเมื่อสักครู่ร้องลั่นพยาบาลเอาล่ะคุณผู้ชมแต่อย่างที่บอกไป
ฟังความต้องฟังสองด้านนะคะ เจ้าของร้านหมูกระทะเขาก็อยากพูดบ้าง
เขาบอกว่าเอาเดี๋ยวบอกชื่อก่อนคุณอุดมปัญจสุภรักษ์ค่ะ
เขาบอกว่าคือเขาพร้อมที่จะช่วยชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ว่าบางครั้งการนำเรื่องราวไปลงในสื่อออนไลน์ก็ใช้คำพูดที่เกินไป
อยากให้สังคมฟังความสองฝ่ายพอเห็นโพสต์แบบนี้
เขาก็เลยตัดสินใจค่ะเดินทางไปที่โรงพักเมืองระดอง
ไปขอเจรจากลายเกลี่ยกับญาติของเด็กโดยทั้งคู่สุดท้ายท้ายสุดนี่ค่ะ
จบลงกันได้ด้วยดีแล้วก็ลงนามในบันทึกข้อตกลงชดใช้ค่าเสียหาย
เรื่องของสินใหม่ทดแทนคุณอุดมเจ้าของร้านหมูกระทะยินยอมชดใช้ให้เป็นเงิน
จำนวน สี่หมื่น บาทเพื่อช่วยดูแลอาการน้องคนเจ็บต่อไปนะคะ
ทีนี้เราก็ถามว่าไอ้ที่มาของเงิน ห้าพัน บาท
แล้วก็บอกว่าไปออกรอบตีก๊อฟกับผู้ว่ามันคืออย่างไรคะคุณอุดม
คุณอุดมบอกว่าคือจริงก่อนหน้านี้นะได้มีการตกลงกันตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
จะช่วยค่ารักษาพยาบาลเด็กจำนวนห้าพันบาทตอนนั้นเสนอไปแบบนี้
แต่ว่าทางญาติของเด็กเนี่ยบอกว่าไม่ขอรับเดี๋ยวขอปรึกษาหารือกับทางบ้านกันก่อนนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายนะตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมาถึงโรงพักเนี่ย ก็พยายามพูดคุยกัน
คุณอุดมก็เลยเสนอไปเพราะด้วยความสงสารเด็ก
คุณอุดมก็เลยถามกลับไปที่ญาติของน้องถามว่าจะช่วยค่าห้องพักเนี่ยค่าพยาบาลเนี่ย
ช่วยห้าพันบาทจะไหวไหมคือตอนนั้นเนี่ยที่เสนอไปห้าพันเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าโอเค แล้ว พอ มาวันนี้ตกลง กันไม่ ได้ อ้าว คำใหญ่ มากไอ้ยาแกงเจนนี่
ก็พอมาเห็นโพสต์ยิ่งแบบตกใจว่าเอ๊ะทำไมต้องไปโพสต์แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
คำพูดเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเดินทางมาที่โรงพักเพื่อไกล่เกลี่ย
ท้ายที่สุดก็ยอมความกันนะคะเรื่องก็จบลงกันได้ด้วยดี